อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง บ้าง เป็นยังไงบ้างดีใจ มาก ครับ
เป็นยังไงบ้าง

ก็ต้องขอขอบคุณทางแฟนๆในโซเชียล

ที่ก็ได้มีโอกาสได้รับการตอบรับที่ดี

แต่ว่าเป้าหมายหลักแล้วก็จุดมุ่งหมายหลัก
ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการที่เราตั้งใจที่จะเข้ามาทำงานจริงๆ
ซึ่งในตรงจุดนี้เนี่ยเดียมักจะย้ำเน้นอยู่เสม
ก็คือเรื่องของงานการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของการเมือง
ซึ่งมันเป็นงานระดับเขาเรียกอะไรเป็นงานบริหารระดับประเทศ
อะค่ะเดี๋ยวว่าสุดท้ายแล้วอะในเรื่องของกระแสเรื่องของความสวยหล่
เรื่องของเหล่านี้เนี่ยมันสิ่งที่จำเป็นที่สุด
สำหรับในการมาทำงานการเมืองจริงๆอะ
มันคือเรื่องของประสบการณ์เรื่องของทักษะในเรื่องของการทำงาน

แล้วสุดท้ายคือคุณจะสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลง
ว่าผลักดันนโยบายดีๆให้เกิดขึ้นได้ยังไง

ในช่วงของบรรยากาศการหาเสียงในการเลือกตั้งนะ
ในเรื่องของหน้าตามันก็อาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของการออกสื่อ
อาจจะทำให้ผู้คนเป็นที่จดจำได้ง่ายมากขึ้น

คงไม่ได้เลือกคนจากเพียงแค่เรื่องของหน้าตาเพียงอย่างเดียว
แต่ว่าก็ต้องเลือกเลือกจากในเรื่องของศักยภาพ
ความสามารถในการทำงานนโยบายของแต่ละพรรค
ใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องของกระแสความนิยมของแต่ละพรรค
เดี๋ยวว่าเหล่านี้ก็ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญ
ในการที่จะให้ประชาชนหนึ่งคนเนี่ยออกมาตัดสินใจว่า
เขาในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาจะไปเลือกใคร
เดี๋ยวว่าตัวแปรมันยังมีอีกหลายส่วน
แล้วก็สุดท้ายจริงๆอะค่ะอย่างที่บอกก็คือว่า
ตอนนี้เนื่องจากการที่ถูกพูดถึง
มันอาจจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอก
เพราะเนื่องจากมันยังอยู่ภายใต้ของเรื่องของบรรยากาศ

หลังจากที่จบวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาไปแล้ว
หลังจากที่เรารู้ว่าใครจะเข้าไปเป็นตัวแทนสส.
ที่เข้าไปนั่งในสภาไปทำงานบริหารบ้าง

ทางในอีกอนาคตระยะยาวๆที่จะเกิดขึ้น
แน่นอนมันจะต้องกลับมาโฟกัสที่เรื่องของ

เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าต่อให้หน้าตาดี

แต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปนั่งแบบว่า

หรือไม่สามารถทำงานทำงานไม่เป็น

เดียวว่าไม่ค่ะ อย่างที่บอกก็คือว่า
คือในเรื่องของงานการเมืองอันนี้ส่วนตัว
คือเดียมองว่าการที่เรามาทำงานการเมือง

มันคงไม่มาวัดผลกันที่แค่แค่จุดนี้
คือการเลือกตั้งภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา

เรามองถึงเป้าหมายในเชิงระยะยาว
การเลือกตั้งแน่นอนมันคงไม่ได้เกิดแค่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนา

แต่มันก็จะยังมีวาระของมันหลังจากที่จบทุกๆ สี่ ปี
ที่มันจะต้องเป็นตัวที่จะต้องดำเนินต่อไป
ในเรื่องของกระแสมันอาจจะช่วยได้กับแค่ช่วงหนึ่ง
แต่ว่าสุดท้ายมันต้องวัดที่ผลในเรื่องของระยะยาว

เนี่ยเวลาเดียลงพื้นที่สิ่งที่มักจะถูกพูดถึงเป็นลำดับแรก
แล้วก็เดียคิดว่ามันเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องเร่งแก้

เรื่องของปัญหาเรื่องของสวัสดิการรายได้ของประชาชน
โดยเฉพาะกับประชาชนที่เป็นส่วนฐานรากของประเทศ
ก็คือเรื่องของประชาชนที่ฐานที่มีรายได้น้อยค่ะ
เดี๋ยวว่าอันนั้นนะคือสิ่งแรกมากกว่าค่ะ

เราถ้าในแง่ของเอ่อการมาทำในเรื่องของการหาเสียง
เราเรียกว่าวันนี้คือทุกพรรคมันเป็นบรรยากาศ
อันนี้ส่วนตัวนะคะมองว่าเหมือนทุกคนกำลังวิ่งแข่ง
เพื่อที่จะเข้าสู่เส้นชัยในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา
เดี๋ยวว่าวันนี้คือเราวิ่งอยู่บนสนามวิ่ง

เดียว่าบรรยากาศอะในความในความรู้สึก
เดียว่าเราอยู่บนความเท่าเทียม

ถ้าพูดถึงในเรื่องของจุดแข็งส่วนตัว
เดียก็คงอาจจะขอใช้ในเรื่องของ

จากประสบการณ์ในการทำงานกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา
ในเรื่องของการทำงานบริหารเนี่ย
มันก็น่าจะเป็นตัวที่สามารถพิสูจน์ชัดได้ว่า

ยิ่งเป็นการบริหารระดับประเทศแล้วอะค่ะ

ไม่ใช่แค่บางทีคือวุฒิปริญญา

แต่เดี๋ยวว่าการที่คุณเคยมีประสบการณ์ในการทำงาน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการทำงานบริหารจ
จริงๆเดี๋ยวว่าอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง

เรามีจุดแข็งในตรงจุดนี้ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างเลย
คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งคือ
ด้วยความที่โดยส่วนตัวครอบครัวที่เติบโตขึ้นมา
พี่น้องก็มีแต่ผู้ชายส่วนใหญ่
อย่างงานที่ทำอย่างกระทั่งสื่อมวลชนใช่ไหมคะ

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายก็จะมากกว่าผู้หญิง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หรือกระทั่งอย่างตอนที่เดียไปทำงานทีมฟุตบอล

ในงานที่เราได้มีโอกาสทำมาโดยตลอดเนี่ย

มีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงโดยปกติอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวว่ายิ่งพอมางานการเมืองตรงนี้เนี่ย
อันนี้ในส่วนตัวเด็กก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย

หรือว่าไม่ได้เกิดความรู้สึกเคอะเขินหรืออะไร
แล้วก็แล้วเด็กก็เชื่อว่าโดยเวที

มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย
ก็จะเห็นได้ว่าผู้นำองค์กรหลาย ๆ คนตอนนี้
กระทั่งองค์กรที่เป็นองค์กรระดับต่างชาติอะไรเงี้ย

ก็จะเห็นได้ว่าจากที่เมื่อก่อนบางที
ก็จะมีเฉพาะผู้นำองค์กรที่เป็นผู้ชาย

ก็ได้มีโอกาสที่เห็นผู้นำองค์กรที่เป็นผู้หญิงอะ
ที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากค่ะ

ช่วงหาเสียงช่วงนี้นี่เวลาอาจจะแบ่งยากสักเล็กน้อย
เพราะว่าในแต่ละวันส่วนใหญ่ก็จะ
ทุ่มไปกับในเรื่องของการทำงาน

ก็เป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อค่ะ
เราอาจจะไม่มีท้องที่เป็นหลักแหล่งของเราเอง
แต่ว่าในฐานะที่เป็นสสบัญชีรายชื่อเดียว่า

ที่เราก็ยิ่งต้องไปช่วยทางผู้สมัครสส

ในการที่จะต้องไปช่วยลงพื้นที่หาเสียง
อย่างช่วงที่ผ่านมาเดียก็เดียก็คิดว่า

แล้วก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่ในต่างจังหวัดด้วย

เวลาก็อาจจะค่อนข้างถูก ใช้
ในเรื่องไปกับเรื่องของการหาเสียงเป็นส่วนใหญ่
แต่ว่าแน่นอนคือจะหาเสียงอย่างไร
เดี๋ยวว่าถ้าเรายังบริหารจัดการตัวเองไม่ได้

เดี๋ยวว่าอันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่า

ที่จะต้องกลับมาใช้เวลากับครอบครัว

เรามีเวลาในตอนกลางวันจะต้องไปทำเรื่องอื่นเยอะ

อย่างเช่นไปไปส่งลูกที่โรงเรียนหรืออะไรเหล่านี้ค่ะ
พยายามที่จะใช้เวลากับเขาเหล่านี้เยอะๆ

ก็จะพยายามที่จะใช้เวลากับครอบครัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ
จริงก็ต้องบอกว่าเวลาส่วนตัวก็อาจจะลดน้อยลง

หลักๆก็จะให้น้ำหนักกลับมาที่เรื่องของครอบครัวทันทีนะคะ
จริงก็อยากจะฝากนะคะทางพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือน้องๆนะคะ

วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะ

ก็คือเป็นวันที่เราจะก้าวสู่ระบบประชาธิปไตย

ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะ

ในการเลือกตั้งอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะ
ก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงคือเลือกพรรคไหนก็ได้ค่ะ
ที่ตัวเองมีความเชื่อมั่นที่ตัวเองมีความชื่นชอบ
สสที่ตัวเองชอบใจนะคะ
ก็ยังไงก็ไม่ทิ้งให้เสียงของเราเนี่ยต้องทิ้งคะแนนเปล่าไป
เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรัฐธรรมนูญรอบนี้ค่ะ
ถูกออกแบบมาให้กับทุกสิทธิ์ทุกเสียงจริงๆ
ที่มีความสำคัญอย่างเสมอแล้วก็เท่าเทียมกันค่ะ